ชิดชอบครับประธานบริษัทบุรีรัมยูเนเต็ดอินเตอร์เนชั่น
กิจจำกัดนะครับสร้างรอยยิ้มเลยครับ ไป

ของการแข่งขันที่เข้าเส้นชัยด้วยตัวเองครับ
ซึ่งคุณเดวินก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นคนแรกหรือว่าคนสุดท้าย

แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญแล้วก็ยิ่งใหญ่ก็คือ
หัวใจที่ไม่แพ้กันครับโอ้น่ารักมากนะครับช็อตนี้
เป็นบุคคลที่สร้างการเข้าถึงที่สุดในบุรีรำแล้วก็บูมกีฬาอย่างแท้จริง